ต้องถามก่อนเลยว่าปกติเวลาเราขับรถ

สมมุติได้ยินเสียงกิ้งแล้วก็ที่กั้นมันค่อยปิดลงมา

เราก็ต้องจอดสิครับ จอดเลย จอดใช่ไหมคะ
แต่พฤติกรรมส่วนใหญ่ที่เจอกันในข่าวก็คือ

ยังไงเขาก็จะไปต่อเหมือนกระบะคันนี้
ที่กั้นก็ลงมาแล้วไฟเตือนสัญญาณเตือนก็มาแล้ว
และที่สำคัญรถไฟก็มาแล้วด้วย
เขาไปต่อคือขับผ่านที่กั้นไปแล้วปรากฏว่ายังไงคะ

เพราะมันติดไฟแดงจากรถคันหน้า
แล้วเขาทำกันยังไงคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ไฟมาแล้วนะครับผม

รถไฟมันชะลอนะ ใช่มันต้องจอดเนี่ย รถไฟมาถึงพอดีจะใต้ครับ
ติดเครื่องกั้น มันรู้ว่ารถจะมา มันก็พากันข้ามมาใช่แล้วพอรถไฟชนก็ โดดรถไฟ มา พอดี นั่นน่ะพ้นพอดี
ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีเหมือนกระบะคันขาวนี้ที่เราทำลูกศรสีแดงก็คือคนขับรถกระบะค่ะ
วิ่งลงจากรถไปเคาะประตูรถคันข้างหน้า บอกว่าขยับรถไปข้างหน้าให้ผมหน่อยขยับไปให้ผมหน่อย
เพราะว่าท้ายรถผมมันไม่พ้นรถไฟใช่ไหมล่ะ แล้วมันควรจะฝ่าฝืนไปไหมล่ะ
แล้วประเด็นคือคันข้างหน้าก็แบบก็ติดไปไม่ได้ แล้วคือต้องไปไล่เคาะแบบหลายสิบคันเหมือนกันให้เขาขยับแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิด นั่นน่ะสิ
รถไฟเนี่ยเขาก็พยายามชะลอเต็มที่แล้วแต่ถ้าให้เบรกเนี่ยเบรกยังไงก็ไม่ทัน
เพราะว่าปกติด้วยความเร็วและด้วยน้ำหนักของรถนะคะต้องใช้ระยะทางอย่างน้อย
หนึ่งร้อยเมตรเขาถึงจะหยุดรถได้นะคะความคิดเห็นและความในใจก็เหมือนคนถ่ายคลิปเขาพูดไปเลยอะ
ก็พูดเลยมักง่าย เออก็เนี่ยพอเวลาที่กั้นมันลงมาแล้วแทนที่จะอยู่ก็พากันข้ามไปมักง่าย
พอรถไฟชนก็โทษรถไฟอีก อันนี้ต้องระวังนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่จอดตรงไม้กั้นรางรถไฟเขาตาโลพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าหวาดเสียวมากเพราะว่าคนที่นั่งดูนั่งแบบติดอยู่ในรถข้างหลังอะ
ก็ลุ้นนะว่าทันไหมพ้นไหมแล้วรถไฟเนี่ยทั้งเปิดหวูดเตือนทั้งเปิดสัญญาณเตือนทุกอย่างเลย
เอาเป็นว่าถ้าได้ยินสัญญาณเตือนถ้าเห็นไม้กั้นมันค่อยปิดลงมาแล้วเนี่ย
ขอเถอะนะคะจะรถใหญ่รถเล็กมอเตอร์ไซค์กระบะรถเก๋งอะไรก็ตาม